มายละพัสลันค่ะแต่ก่อนนะเคยเห็นนะ
แบบแบ๊วน่ารักน่ารักมาปีนี้แหมเวอร์ชั่นใหม่

โอ้โหสลัดคาบสลัดคาบแบ๊วหายไปเลยนะคุณผู้ชม
แต่สวยทีเดียวนะคะแหมเขาบอกว่าขนเนื้อนมไข่ใส่เดรส

งานนี้เจ้าตัวก็บอกว่าเออมันเป็นแค่เทคนิคการแต่งตัวค่ะพี่
ไม่ได้ไปอัพหน้าอกหน้าอึมที่ไหนที่ไหนเลย
ที่สำคัญค่ะน้องมายบอกหนูแบ๊วมานานแล้ว
ขอโตเป็นสาวบ้างเพราะว่าตอนนี้น้องอายุยี่สิบห้าปีแล้วนะคะ
เบนจเพศแล้วค่ะโตแล้วเซ็กซี่ได้

ลูกเป็นสาวแบบนี้หลายคนก็บอกว่าแบบสวยขึ้นทำอะไรมาหรือเปล่า
แบบเธอมงเธอหมาดอะไรก็ทำเข้าไปถ้าเกิดว่ามีเวลาอะไรอย่างนี้
สไตล์การแต่งตัวไมค์ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเท่าไหร่นะคะ
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบโตขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้
มีวิธีการดูแลตัวเองที่มันแบบเดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้

ซี่ตอนนี้เดี๋ยวก่อนดีกว่าค่ะตอนนี้ยังไม่มี
ค่ะอาจจะแบบมีแบบเล็กน้อยตามแบบความเหมาะสม
แต่ว่าชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนั้นยังไม่ขนาดนั้น
อย่างที่คุณบอกแหละโตแล้วเซ็กซี่ได้นะคะ
สมัยนี้สาวเวลาไปถามว่าทำอะไรถึงสวยใช้อะไรถึงสวยนะ